กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามข่าวสารกับข่าวเย็นไทยรัฐ

คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่คอสชเข้ามา

แล้วก็การทำรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะกลุ่มพลเมืองโต้กลับเข้าไปร้องศาล
บอกว่าการกระทำของคอสชโดยเฉพาะนายกลุงตู่เนี่ย
กับพวกอีกห้าคนเป็นการก่อการกระบด

วันนี้สารดีกายืนตามสารชั้นต้น
แล้วก็สารอุทธรยกฟ้องนายกลุงตู่พร้อมพวกรวมห้าคนนะคะ
โดยสารท่านระบุบอกว่าการรัฐประหารถูกลบล้างด้วยรัฐธรรมนูญไปแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ขัดต่อบทกฎหมายค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ที่สารอาญารัชดาพิเศษค่ะอ่านคำพิพากษา
สารดีกายืนตามสารชั้นต้นแล้วก็สารอุทธรณ์
ยกฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมพวกรวม ห้า คน
ในฐานความผิดการก่อกบฏตามที่กลุ่มพลเมืองโต้กลับเขาเป็นโจทยื่นฟ้อง
แล้วก็พวกร่วมกันประกาศใช้กฎอายการศึกทั่วราชอาณาจักร
โดยไม่มีเหตุตามพรบกฎอายการศึก
และร่วมกันล้มล้างเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
ทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนและของโจทย์ถูกยกเลิกไป
ซึ่งคดีนี้สารชั้นต้นสารอุทธรณ์ไม่รับคำฟ้องไว้เพื่อไต่สวนมูลฟ้องโจทก์
ต่อมาโจทย์ก็คือกลุ่มพลเมืองโต้กลับเขายื่นดีกา
ขอให้สารดีกามีคำสั่งให้สารชั้นต้นรับคดีไว้ไต่สวนมูลฟ้อง
สารพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยแม้จะมีความผิด
แต่ก็ถูกลบล้างด้วยรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นจึงไม่ขัดต่อบทกฎหมายที่ทั้งสองศาลพิพากษามานั้นเห็นชอบแล้วค่ะ
ภายหลังฟังคำพิพากษาแล้วนะคะนายอานนท์นำพาหนึ่งในโจทย์
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าแม้ว่าคำพิพากษาจะไม่สามารถเอาผิดกับจำเลยที่ก่อการรัฐประหารได้
แต่ทางกลุ่มก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการรัฐประหารเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศ ชาติ การกระทำของคสช เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นความ ผิด
พร้อมยืนยันจะยังคงเคลื่อนไหวไม่ยอมรับการรัฐประหารต่อไปในอนาคตค่ะ ผมคิดว่า
ความสำเร็จร่วมกันนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นความพ่ายแพ้ร่วมกันของสังคมไทยที่ ยัง เอาผู้กระทำความผิดในคณะรัฐประหารมาลงโทษไม่ได้นะครับซึ่งเรา ก็กังวลว่าในอนาคตเนี่ยหาก เราทุกคนสังคมแล้วก็กระบวนการยุติธรรมเนี่ยยังยังเอื้อให้ก่อให้เกิดการรัฐประหารอีกเนี่ย ก็จะเป็น เป็นเป็นปมนะครับเป็นเงื่อนที่ประเทศไทยจะไม่สามารถเดินหน้าไปข้างหน้าได้ในระบอบประชาธิปไตยครับ
บรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยนะคะที่ศาลจำเลยทั้ง ห้า คนเนี่ยไม่เดินทางมาฟังคำสั่งศาลแต่ส่งทนายความมาแทนนะคะ
ส่วนฝ่ายโจทย์มากันครบเลยค่ะแล้วก็ก็มีมวลชนมาให้กำลังใจด้วยนะ
จานิวก็มานะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าที่เกิดขึ้นอะสรุปศาลฎีกายกฟ้องนะคะ